เคลื่อนไหวยักเยื้องร่างกายส่วนบนนั้นจะใช้กล้ามเนื้อสองข้างตัวที่ภาษาหน้าตสินเรียกว่าเกลียวข้างบังคับการเคลื่อนไหว
เมื่อใช้เกลียวข้างบังคับการเคลื่อนไหวดังนี้แล้วร่างกายท่อนบนก็จะพิ้นผันยักเยื้องไปได้อย่างงดงามในสายตาของคนไทย
โดยหัวไหล่จะเคลื่อนไหวตามไปเองทั้งที่อยู่นิ่งส่วนคอต้องตั้งตรงอยู่ตลอดการลอยหน้านั้นจะทำตั้งแต่กระดูกคอท่อนบนที่สุดขึ้นไปเท่านั้น ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน